ไปเที่ยวกันต่อพาไปนั่งรถตู้เที่ยวเมืองไทย
แต่ว่ารถตู้คันนี้เขาแปลกกว่าที่อื่น
เขาปลูกพืชผักสวนครัวไว้บนหลังคา

เอออ๋อนี่ไงอุ๊ยคุณมันเหมือนรถในการ์ตูนเลย

ตะไคร้ผักชีฝรั่งสละแหน่

มีเฉาเวยกระถิ่นมะขาม

คุณผู้ชมเขาเรียกว่ามีหนานเฉาเวยด้วยนะ

เป็นของนายสุนทรคำงาม
เป็นศิลปินอิสระชาวพยาวครับอายุหกสิบเอ็ดแล้ว
ขับรถคันนี้ไปไหนมาไหนก็กลายเป็นที่สะดุดตา
คนก็ชอบสนใจมองขอถ่ายภาพกันหน่อย

คุณลุงสุนทรเขาบอกแบบนี้
จุดเริ่มต้นในการปลูกพืชผักสวนครัวนะฮะ

เฮ้ยรถเก่าขนาดนี้ไปปลูกเสน่ห์ดีป่ะ

มีคนแซวก็เลยอ้าวแซวใช่ไหมล่ะ
ก็เลยนำแผ่นโฟมไปปลูกผักไฮโดโปรนิกก่อน
หนาเจ็ดเซนติเมตรพร้อมกับเอาแผงต้นไม้มามัดติดกันบนหลังคา
แล้วก็ปลูกพืชผักสวนครัวซะเลย
แล้วบางทีก็ปลูกผลไม้กิน
บางทีก็โยนเม็ดมันขึ้นบนหลังคามันก็ขึ้นงอกงามแบบนี้
คนชอบประชดว่าปลูกผักก็ปลูกดีกว่า

ทีนี้ลุงสุนทรบอกต่อนะคะบอกว่า
แม้รถตู้จะมีอายุกว่า สามสิบ ปีแล้วแต่

ส่วนใหญ่จะขับไปถึงกรุงเทพเลยนะ

แต่พอต้องกลับบ้านที่จังหวัดพยาวก็จะใช้ตาข่ายเนี่ย
คลุมแล้วก็ค่อยขับไปแน่นอน
ขับเร็วไม่ได้เนอะเดี๋ยวมันตาย

ไอเดียแปลกแล้วก็แตกต่างแบบนี้
ยกนิ้วไปให้เลยจ้าลุงสุนทรจ๋า

สายฟงสายไฟหรือว่าคานอะไรเนี่ย
ให้ดีด้วย มันจะไปเกี่ยวกันนะครับ